กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณยายกุลจากจังหวัดกาญจนบุรีจะร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ปกติดูรายการของเราบ่อยไหมครับ

หง่านี่บ่อยแน่เป็นแฟนรายการเลยใช่ไหมครับ
พอไปทำอะไรก็แล้วแต่พอถึงเวลา
เนี่ยทุ่มสิบห้าเนี่ยจะต้องมานั่งหน้าจอแล้ว
ไม่งั้นถ้ามาก่อนก็จะดู เกมของคุณเป็กกี้กับสันติสุข
ร้องได้ให้ล้าน ขอบคุณมากนะครับป้าครับขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ ใช่ร้องได้ให้ล้าน
พร้อมแล้วเชิญยายกุลมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
ยายเคยดูรายการเนอะ คำถามที่เรานำมาตั้งคำถามในวันนี้นะครับ ค่ะ
จะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวครอบครัวของเรา

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง อำเภอเมืองกาญจนบุรี
เรื่องที่สองบ้านของเรา
เรื่องที่สามศิลปินเกาหลี
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี
ยายคิดให้ดีนะยายคิดว่ายายเรื่องนี้ฉันตอบได้แน่
แต่เรื่องที่เหลือล่ะคนอื่นในครอบครัวเราตอบเรื่องไหนได้บ้าง
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วยายกุลเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ จ้ะ
อำเภอเมืองกาญจนบุรี
อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
ยายเกิดที่เมืองกาลป่ะครับ
ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีเนี่ยนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือ

สะพานข้ามแม่น้ำแควร์ถูกต้องครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สะพานข้ามแม่น้ำแควร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สันติภาพ
ตัวเลือกที่สอง เสรีภาพ
ตัวเลือกที่สาม มิตรภาพ
ตัวเลือกที่สี่อิสรภาพ
ระหว่างอิสรภาพกับเสรีภาพเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคา

ถ้าพร้อมแล้วยายกุลเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองเสรีภาพครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ยายจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้น้องออมขึ้นมาตอบคำถามครับ

ก็คือเรื่องบ้านของเรา

ทำไมเลือกเรื่องศิลปินเกาหลีครับ
เพราะน้องออมชอบเพลงมากค่ะ

ขอเชิญน้องออมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เป็นวงที่หนูชอบมากที่สุด

เริ่มเริ่มชอบเกาหลีก็เพราะวงนี้เลยค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
ตัวเลือกที่สองพศสอง
ตัวเลือกที่สามพศสอง
และตัวเลือกที่สี่พศสอง
ลองนึกทบทวนนะลูกว่าตอนนั้นหนูทำอะไรมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เราจะได้ยินเพลงเพลงนี้หรือเปล่า
จำได้ค่ะแต่ว่าเป็นอีกพศหนึ่งไม่ใช่ของไทยอะค่ะ

ไปเลยก็ได้ลูกถ้ามันนึกไม่ออกก็เขียนเรียงไปเลยก็ได้
ปีนี้คริสตศักราชสองพันสิบแปดนะครับ
ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ถ้าพร้อมแล้วน้องออมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
ออมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอาร์มขึ้นมาตอบครับ
เหลือเรื่องบ้านของเรา

เชิญน้องอาร์มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องที่เหลืออยู่ในใจเราเราอยากตอบเรื่องอะไรลูก
แต่ไม่เป็นไรบ้านของเราเราก็ตอบได้เนอะ

คิดว่าตัวเองนั้นรู้ทุกซอกทุกมุมของบ้านไหมครับ

หลังคาของเรามีรูรั่วกี่รูครับ

นับไม่ถูกแสดงว่ารั่วเยอะมาก
โถลูกมีประตูกี่บาน

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดาราชายสามคนในโปสเตอร์ที่ติดอยู่ที่ประตูคือใคร
ตัวเลือกที่สามโป๊บธนวัฒน์ณเดชน์เจมส์จิรายุ
ตัวเลือกที่สี่ เจมมาณเดชน์เกรทวรินทร

ผมผ่านประตูนั้นทุกวันนะครับ สังเกตอยู่เกือบทุกวันเหมือนกัน
หนูมั่นใจใช่ไหมลูก ถ้ามั่นใจแล้วน้องอาร์มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ครับ
เลือกที่สามครับ ตัวเลือกที่สาม โป๊บธนวัฒน์ณเดชน์และเจมส์จิรายุครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกน้องอาร์ม

ป้าดูตอนที่มีเกมต่อชีวิตนี่แหละ
นอกจากเกมต่อชีวิตแล้วเนี่ยมีรายการ
บ้างครับที่ป้าจำได้?

ใช่ ไหมครับ นั่นแหละใช่แล้วก็อันนี้แล้วก็
เป็นข่าวละสำนักและต่อไปก็เป็น
คุณเข็มมาสอนหนูข่าวอ่านข่าวอะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รายการใดต่อไปนี้ ไม่ได้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีในวันอาทิตย์
โอ้โหป้าจะรู้ไหมเนี่ยกลางวันป้าไม่ได้ดู
ตัวเลือกที่หนึ่งภารกิจพิชิตความอร่อย
ตัวเลือกที่สองทีวีแชมเปียน
ตัวเลือกที่สามมาดามตวง
ตัวเลือกที่สี่ คนมันพันอาสา

ป้าไม่ได้ดูทั้งวันป้าบอกตรงว่า
กลางวันเป็นเวลางานงานงานงานงานของป้าไง
ตอบแบบเดาเลยอะคิดว่าถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วป้าเลือกตอบตัวเลือกที่

ตัวเลือกที่สองทีวีแชมเปียนครับ
ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็เข้าใจป้าด้วยว่า
ที่ป้ามาในวันนี้ตั้งใจที่จะต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของยายกุลจริง
บ้านหลังนี้ยังคงจะอยู่กับเขาหรือไม่
ขอบคุณครับ
มาลุ้นคำตอบกันก่อนดีกว่าเนอะยายเนอะ

ไม่ได้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีในวันอาทิตย์

ถูก
สวัสดีครับ